ว่าที่สอสอบางคนบอกตื่นเต้น

คุณผู้ชมดูเราเล่าข่าวไปด้วยแล้วกรอบเล็ก

ว่ามีสอสอคนสำคัญคนไหน
ที่จะมารับใบรับรองต่อบ้างนะฮะ

ที่กกตเปิดให้นะคะเหล่าบรรดาสสเข้ามารับหนังสือรับรองค่ะ
ก็ที่อยู่บริเวณห้องประชุม สองศูนย์หนึ่ง ชั้น สอง
ที่สำนักงานกกตจริงๆเปิดให้สสมาเนี่ยตั้งแต่แปดครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ก็มีการจัดโต๊ะสำหรับสอสอแบ่งกันไปนะคะในแต่ละภาค
คุณผู้ชมคะขนาดเปิดแปดครึ่งแต่มีคนมาก่อนตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบ

สสจังหวัดอุบลราชธานีเขตเก้าพรรคไทยสร้างไทยค่ะ
อย่างที่บอกมาคนแรกเลย

เพราะว่าวันนี้กลัวกลัวว่าจะไม่มีสายการบิน
แล้วกลัวเรื่องปัญหาการจราจรที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ

จะรีบเดินทางไปรายงานตัวที่รัฐสภาทันทีค่ะ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ

แล้วอยากรับใบหนังสือรับรองจากทางกกต ไปเพื่อจะไปรายงานตัวที่รัฐสภา ดิฉันก็จะทำ
ที่ให้ดีที่สุดนะคะที่พี่น้องได้มอบให้
ขอขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคะแนนเสียงที่มอบให้

ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะคุณผู้ชม

พรรคพลังประชารัฐใครมาคะท่านนี้ นี่ฮะ

เดินทางมารับหนังสือรับรองด้วยที่กรกตค่ะ
บอกด้วยนะคะว่าดีใจที่มารับเอกสารไปรายงานตัวที่สภา
และที่สำคัญไม่ได้มารับให้ตัวเองคนเดียวนะคะครับ
ได้รับการรับมอบอำนาจมาจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณด้วย

ก็เลยต้องรับมอบอำนาจมารับแทนค่ะ
ก็คือรับใบรับรองให้บิ๊กป้อมไปด้วย

ในการที่จะมารับใบรับรองจะมาด้วยตัวเองก็ได้
หรือว่าจะให้ตัวแทนพักมาก็ได้แบบนี้
ตัวแทนสอสอของในพักมาก็ได้นะฮะ

ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัฐบอกแบบนี้ว่า

ปฏิเสธกระแสข่าวที่จะมีเรื่องของการ
พรรคพลังประชารัฐจะข้ามขั้วไปจับมือกับเพื่อไทยด้วยลองฟังเสียงดูค่ะ ช่วงเช้าท่านประชุมครม.อยู่นะครับท่านได้มอบหมายให้ผม มารับแทนท่านนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายท่านจะไปรายงานตัวด้วยตัวท่านเองในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
ที่เรานิ่งเพราะว่าต้องการให้พรรคที่ ได้คะแนนเสียงนะครับเยอะ มากที่สุด นะครับ ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่หลังจาก หลังจากนี้ไปนะครับพรรคเราก็คงจะอยู่นิ่งๆเช่นเดียวกันจนกว่า
ก็จะมีข่าวเรื่องดิวรับดิวอะไรก็ตาม

ไม่เคยมีในเรื่องพวกนี้นะครับ นะครับ

ก็มีทั้งที่ทยอยเดินทางมารับหนังสือ

ก็นำบัตรประชาชนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่
ก็สามารถรับเอกสารใบรับรองไปได้นะครับ

หรือว่าเซ็นมอบให้ผู้อื่นมารับแทนก็ได้
อันนี้บรรยากาศที่กรกตนะฮะ

คุณต้องเอาใบรับรองตรงนี้พร้อมเอกสารต่างไปยื่นครับ
ไปยื่นที่สภาเพราะที่สภาถือว่าเป็นการยื่นรายงานตัว
ก็ตั้งจุดให้บริการตรงนี้
นะครับโดยคุณหมอภูมิน
ลีธีรประเสริฐสสศรีสเกตเขตสี่พักเพื่อไทย
เดินทางมารายงานตัวเป็นคนแรกเลย
คุณหมอภูมินจริงเป็นคนที่สองนะ
แต่อาจจะบึงมาเร็วกว่าใครฮะ
บึงมาเร็วกว่าคนอื่นนะฮะก็มาที่นี่เป็นคนแรก
ขณะที่ภายในห้องรับรายงานตัวไม่ได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์นะ
เขาจัดโซนนิ่งให้สื่ออยู่บริเวณด้านหน้าห้องนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในฝ่ายต่างมาคอยให้ข้อมูลหลังจากรายงานตัวแล้ว
เช่นเรื่องของสิทธิต่างๆที่สสจะได้รับสิทธิประโยชน์การใช้การเบิกค่าโดยสารอะไรต่างๆนานานะครับ
แล้วก็สิทธิที่สสจะได้ผ่านการปฏิญาณตนในที่ประชุมสภาด้วยนะครับ
มีรายงานอย่างที่บอกไปว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ซึ่งเป็นสอสอบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งของพักพลังประชารัฐ
แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคจะเดินทางมารายงานตัวที่สภาในเวลา สิบสามนาฬิกา
คือการรายงานตัวต้องมาเอง
ส่วนการไปรับใบรับรองจากกรกตอาจจะให้ผู้รับมอบอำนาจไปรับให้ได้นะครับ
พลเอกประวิทย์ก็นัดหมายว่าจะมาบ่ายโมงพร้อมกับสอสอของพัก
ก็ถือว่าเป็นการรับตำแหน่งสอสอครั้งแรกของพลเอกประวิทย์นะครับ
ส่วนพักเพื่อไทยแจ้งว่าจะนำสสมารายงานตัวพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
นี้เพราะช่วงนี้เพื่อไทยเขาก็มีการประชุมพักนะ
วันนี้ประชาธิปัตย์ก็ประชุมเหมือนกันนะครับไทยสร้างไทยก็ประชุมเหมือนกัน
แต่ละพักก็อาจจะไม่ว่างมารับทั้งใบรับรองที่กกตแล้วก็มารายงานตัวที่สภานะครับ
แต่อย่างคุณภูมินเนี่ยที่ไปก่อนเนี่ยที่ไปรายงานตัวที่รัฐสภาบอกก่อนเนี่ยคือไม่ได้ไปพร้อมกับเหล่าบรรดาเพื่อนสส
เพราะว่าเจ้าตัวบอกนะคะเหตุผลว่าณวันนั้นเนี่ยคือติดธุระจริงๆไม่ว่างก็เลยต้องมาก่อนเลย
เลยแยกตัวมาก่อนได้นะฮะ ใช่ค่ะ